ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
แล้วไม่ได้บอกด้วยว่าเกิดขึ้นที่ไหนเพียงเสี้ยววินาทีก็เกิดอุบัติเหตุได้กับรถคันนี้แหละค่ะ
ตกไปอยู่ร่องน้ำข้างทางทำไมคุณ
เสี้ยววินาทีเดียวใบเสร็จเนี่ย
มันตกมาที่พื้นที่เท้าเนี่ย ก้มเก็บไปเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

ค่อยก้มเก็บให้เป็นกิจจัดลักษณะนะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายทุ่งใหญ่
ลำทับหมู่ที่เก้าหน้าหมู่บ้านจุฬาพร
ตะมนต์ท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทะเบียน แปดศูนย์แปดหกสี่เก้า กระบี่
พลิกตะแคงตกไปที่ร่องน้ำลึกสักประมาณห้าเมตรนะคะ
หน้ารถไปพุ่งชนอัดกับต้นไม้ขนาดใหญ่
กระจกหน้าเนี่ยแตกทั้งบานค่ะ
ส่วนไม้ยางพาราที่บรรทุกมาเต็มคันน้ำหนักกว่าเก้าตันเนี่ย
กระจายเต็มร่องน้ำเลยนะคะ
คนขับชื่อว่านายธวัชชัยชูขันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีกำลังตะเกียกตะกาย คุณดูให้จบนะข่าวเนี้ยเนี่ยค่ะ คุณธวัชชัยแกไม่เป็นอะไรเลย
คุณดูสภาพรถสิ หลายคนคิดว่าโอ้น่าจะเจ็บหนักเลยนะ ขึ้นมาแบบนี้เดินขึ้นมาเองค่ะแล้วยิ้มให้กับไทย ครับ
คุณธวัชชัยไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย คุณธวัชชัยบอกว่าเขามีของดีเดี๋ยวฟังให้จบนะว่าของดีที่เขาห้อยเนี่ยคืออะไร แกขับรถบรรทุกไม้ยางพารามาจากอำเภอลำทับกระบี่
ไปส่งที่โรงงานทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชขับมาตามถนนปรากฏว่าเนี่ยไฮไลท์ตรงนี้ไว้เลยนะคะ บินใบเสร็จค่าบรรทุกไม้ยางเนี่ยที่วางอยู่เบาะนั่งข้างคนขับมันปลิวตกลงไปที่เท้าแกแกก็เลยก้มเก็บ
เพียงเสี้ยววินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวก็เสียวได้รถบรรทุกมันตกลงไปข้างทางอานีชูแล้ว
ที่แขวนอยู่นั่นน่ะคือ
เหรียญพ่อท่านนวลปริสุทธโธแห่งวัดประดิษฐาราม
ตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เม็ดมะขามห้อยติดตัวตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นบารมีของพ่อท่านนวลนี่แหละ
ที่ช่วยชีวิตแกครั้งนี้นะคะ

พอเอื้อมไปเก็บปุ๊บมันก็พวงมาลัยมันก็หัก
จอดข้างทางเก็บก็ได้นะคะ